ตลอดตลาด
มาจ้ามาจาเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดวันนี้นะคะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันจ้า
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์หน่อยนะคะว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองค่ะ

ปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทนะคะ
ปลาทูนึ่งเข่งละแปดสิบบาท
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทจ้า
ยังไม่มีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนในสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชม